ล้างแน่จ้า ใส่ตะเกียนแหละตอนนี้บ่มีเงินซื้อน้ำมัน
รับจ้างล่างอยู่เด้อ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
ช่วงนี้ขอรับจ๊อปหน่อยนะคะเพราะว่า เงินไม่พอใช้อะค่ะ
ก็เลยมาขอรับจ้างล้างเกวียนแถวเนี้ยแถวบ้านดิฉันอะ
ไม่มีใครใช้รถแล้วนะคะไม่มีตังค์เติมน้ำมันค่ะ
ก็เลยใช้เกวียนดิฉันก็เลยต้องมารับจ้างล้างเกวียนนะคะ
แต่ช่วงนี้ลูกค้าอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าฝนเยอะ
ไม่อยากมีใครเอามาล้างดิฉันก็โชว์ล้างไปอย่างนั้นแหละ
พอฝนน้อยเขาจะได้กลับมาใช้บริการดิฉันนะคะ
เอาตรวจสอบเรื่องของฝนที่บอกว่าช่วงนี้ลูกค้าน้อยเพราะฝนเยอะ

เมฆฝนเยอะจังเลยจ้า
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศ

ภาคอีสานจะเห็นว่าภาคอีสานจะมีสีส้ม
ภาคอีสานตอนบนเป็นจังใดกันแน่คะมีฝนหลายบ่อ
ภาพถ่ายเนี่ยเขาบอกว่ามีฝนมีบ่มีจังใดบอกกันในเด้อค่ะ
เป็นห่วงหลายหลายค่ะฝนที่เกิดในช่วงนี้อะดูเลยปัจจัย
่อมฝนตัวแอลตรงนี้ค่ะที่อยู่ที่ประเทศเมียนมา
เขาไปตรวจเจอว่าเขามีพี่ใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะ

เขาก็เลยขอเวลานะคะในการเดินทางไปหากัน
ช่วงที่เขาเดินทางไปหากัน หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละค่ะ
ทำให้หย่อมฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย

แต่หลังจากนั้นค่ะพอเขารวมตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พุธพฤหัสศุกร์ฝนอาจจะแวบหายไปจากประเทศไทยเล็กน้อย

เสาร์อาทิตย์ ส่วนภาคใต้ฝนฝนแปดแดดสี่ค่ะ
ยาวไปเหมือนเดิมเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็จะอ่อนกำลังลงแต่ทำงานเหมือนเดิม

จากภาคอีสานที่ตกแล้วภาคอื่นเมฆยังไม่ก่อตัว

มาเต็มเต็มโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นป่าเขาลำเนาไพร
อุทยานแห่งชาติต่างๆฝนจะเยอะหน่อยนะคะวันนี้
เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวไปเที่ยวระมัดระวังกันค่ะ
นี่จะเห็นเลยนะช่วงบ่ายฝนมาแล้วมีความเป็นไปได้
ว่าจะลากยาวตลอดทั้งวันไปจนถึงช่วงดึกได้เลย
เพราะฝนเยอะคลื่น
คุณผู้ชมดูสิตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้ว
คลื่นในทะเลอันดามันไม่เห็นลดลงเลยอะ
มีท่าทีแค่ว่าจะสูงขึ้นสูงขึ้นและใกล้ชิดฝั่งประชิดฝั่งเข้าไปเรื่อย
อันดามันตอนบนคุณค่ะคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
และที่สีน้ำเงินขอบนี่ก็สูงมากกว่าสองเมตร
อ่าวไทยก็แหมนิดนึงด้วยนะอ่าวไทยตอนบน
แถวระยองจันตราชิดไปฝั่งนู้นนะคะฝั่งตะวันออก
คลื่นก็สูงเช่นเดียวกันมากกว่าสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้ไปเที่ยวอาจจะต้องระวังกันหน่อยนะคะ